แม่เกือบจะลืมเรื่องนี้ไปเลยทีเดียว
เพราะว่าอะไรไม่ใช่แค่งูจะเข้าบ้านคนเท่านั้นนะ
ขโมยขโจรนี่แหละเข้าบ่อยนะ
ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมเป็นโจรเสื้อแดง

คือเราดูแรกเนี่ยเราก็นึกว่าเขาพักอาศัยอยู่ที่นี่
เขาก็เดินมาปกติแต่พอเขาเข้าไปแล้ว
เขาไปทำอะไรไปดูค่ะ
คุณผู้ชมภาพวงจรปิดจับภาพไว้ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เขาเดินเข้ามา
นี่นะคะผู้ชายในวงกลมสีแดง
เขาก็เดินเข้ามาในอพาร์ทเมนต์เนี่ยแหละนะ
ทำตัวเนียนเหมือนเป็นผู้เช่าผู้อาศัยในอพาร์ทเมนต์แห่งนี้

เออเดินตรงดิ่งมุ่งมาเลยนะคะ
เดินเข้ามาเรื่อยเดินเข้ามาเรื่อยภายในห้องพักนี้
แล้วเขาก็อย่างนี้คุณผู้ชมจับจับลูกบิดประตูแต่ละห้อง
แบบเป็นคนมาตรวจตราหรือเปล่านะเป็นพี่รอปภไหมยังไง

ปรากฏว่าจริงแล้วนะ
เขาไม่ได้เป็นคนมาพักอาศัยที่นี่

ไม่ใช่งัดลูกบิดก่อน

เข้าไปไหนเข้ามาที่ตู้เย็นก่อนเลย

เราก็เลยไปถามผู้เสียหายก็คือคุณพี่เลอศักดิ์สุขสูงเนินนี่แหละ
พี่เขาก็ชี้ให้เห็นเลยว่าเนี่ยโจรเข้ามายังไงเข้าไปจุดไหนนะคะ
เขาบอกว่าโจรนี่นะเดินเข้ามาอยู่ที่ห้องพักเนี้ยนะคะ
อยู่ชั้นสองภายในอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปรา

อืม เขามาพยายาม

คือเอาจริงนะดูข่าวนี้แล้วดูเหมือนว่าเฮ้ย
ขโมยของเบาขโมยแค่ของสดในตู้เย็น
แต่เราก็ไม่รู้ว่าครั้งต่อไปมันมาแล้วจะมาเอาอะไร
แล้วห้องอื่นนี่โดนอะไรไปหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแล้วตรวจตาบ้านเรือนของคุณให้ดี
ครับ นะแล้วก็ต้องถือว่าดีมากเลยที่เจ้าของหอพัก
เขามีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้อย่างน้อยก็ได้เอามานี่แหละค่ะ
ใช้เป็นหลักฐานให้ตำรวจเขายังไงระมัดระวังนะคุณผู้ชม
ล็อกบ้านให้ดีก่อนละกันก่อนที่จะออกจากบ้านเดี๋ยวนี้นะ
วางไว้หน้าบ้านก็หาย วางไว้ตรงไหนก็หายตากไว้ยังหายอะ หมายถึงปลาเค็มนะ

หายจริงปลาเข็มโดนแมวขโมยไป
ทุกอย่างอะคุณเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้โจรเยอะต้องระมัดระวังภัยกันดีๆเหมือนกันโดยเฉ